เรื่องราวของผัวผัวเมียเมีย

ถูกต้องนะคะชายวัยหกสิบสองปี
มีกิ๊ก จะพากิ๊กไปส่งห้องอ๋อฮะ
ขับรถมาอ้าวเมียหลวงเจอ
ทีนี้เลยเกิดกันเป็นการปะทะกันขึ้นนะคะสุดท้าย
โดนภรรยาหลวงเนี่ยเอาไม้ตี
แล้วก็กิ๊กหลบหนีไปได้ค่ะ
แต่ผมต้องเรียกคุณตำรวจนะ
แจ้งผมต้องแจ้งกลับ เจ็บเจ็บเจ็บหมดแล้วขานี่ เจ็บไหมตรงเจ็บไหม
เจ็บตั้งขาเลยไม่ไม่ ไม่เฉย ไม่เป็นไรหรอกไม่หักหรอก เออ เยอะแยะเดี๋ยวไม้ ตีนี่แค่ป้องกันตัว แม่เขาแค่ป้องกันตัว จับตีลุง แล้วก็ตีลุงเรื่องอะไรอะ

ฮะ เออ ไม่ได้ผิดอะไรเลย
ลองไปถามลงที่โรงพัก

ก็มี ผมมีกิ๊กแค่นั้นเอง ลุงไม่มีเมีย

ไม่ผิดอะไรเลยบอกไม่ผิดไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ไม่
ใช่ค่ะ คือดูจากสภาพท่านอนนี่คือไม่มีแรงเลย

นี่คือนายเชิญยินดีนะคะอายุหกสิบสองปี
ก็นอนร้องโอดครวนอยู่ในอาการมึนเมา
แต่เมื่อกี้สังเกตบอกว่าลุงไม่ได้กินเหล้า
แต่นี่ผู้สื่อข่าวยืนยันว่าอยู่ในการมืนเมานะคะ
บอกว่าถูกภรรยาและลูกทำร้ายร่างกายค่ะครับ
ซึ่งทางกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะคะ
พบว่ามีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกาย
เหตุเนี่ยเกิดภายในซอยสามท่าสะอ้านหมู่
ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ภรรยาเนี่ยเล่าว่านายเชิญเคยแอบคบกับกิ๊กมาครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวต้องถามก่อนภรรยานะ

มีนะ เมื่อกี้ถามคุณลุงว่ามีเมียหรือยัง มี
คุณลุงว่าไงฮะ มีใช่ไหม มี
มีตอบมี มีมีสั้นๆเลยมี มีอยู่

ซึ่งตำรวจเนี่ยก็จับตัวส่งกลับประเทศไปแล้ว
เพราะว่ากิ๊กเนี่ยเป็นคนลาวแต่จู่ก็วกกลับมาหานายเชิญอีก
จนพามาเช่าห้องพักอยู่ภายในซอยซึ่งตัวเองก็ติดตามหลายครั้ง
ภรรยาบอกแบบนี้จนครั้งนี้มาดักรอพบตัว
ก็เลยเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันขึ้นนะคะ